มาดูเรื่องของคนรักหมากันก่อน

หรือว่าเพราะว่าเขารักเขาก็เลยต้องรัก
ลักลอลิงคือขโมยหมา
เป็นเหตุของผัวเมียคู่หนึ่งนะครับ
คงเห็นเจ้าชิวาว่าตัวเล็กน่ารัก
ก็เลยไปลักขโมยเจ้าชีวาว่า

แต่หารู้ไหมว่านี่เขามีกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะครับ

มีสติ๊กเกอร์คล้ายกับโลโก้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
จอดอยู่บริเวณหน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ

ก็ตัวผู้หญิงมาทำทีทำท่าเล่นกับหมา

และสุดท้ายผู้ชายนะซึ่งเป็นสามีก็ลงมาช่วยคราวนี้

จนสามารถจับตัวเจ้าชีวาว่าตัวเล็ก
ขึ้นรถกระบะหลบหนีไปได้นะครับ

ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เราก็คิดว่าสองคนนี้เป็นเจ้าของหรือเปล่า

แต่ทีนี้ครับเจ้าของบ้านตัวจริง

ไว้ที่สพบวินพร้อมกับเล่าเหตุการณ์นะครับ
หมาของเขาถูกขโมย

ก็ซื้อมาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกสาว
เลี้ยงดูรักผูกพันเหมือนลูกเลย
ก็เลยอยากฝากไปถึงโจรสองผัวเมีย
ให้โอกาสนะนำชีวาว่าน้อยมาคืน
ถ้าหากไม่นำมาคืนจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เจ้าของบ้านเองเชื่อนะครับว่าตำรวจคาดว่า
คงจะติดตามตัวได้ไม่ยาก
เนื่องจากที่บริเวณประตูรถยนต์
ติดสติ๊กเกอร์โลโก้กู้ภัยเอาไว้

ใช่เป็นหลักฐานได้ชัดเจนนะครับ

ผม อยากจะจะให้คนที่มาลักขโมยหมาผมนะครับ

ผมให้โอกาสอาทิตย์หนึ่งให้นำหมามาคืนผมนะครับ

ผมจะดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นสูงสุดนะครับ
ขณะที่ตำรวจนะครับก็บอกมานะครับว่า
คือรอให้ครบกำหนดตามที่เจ้าของบ้าน
โอกาสคนร้ายนำหมามาคืนก่อน

ผัวเมียที่มาขโมยหมาเป็นใครอยู่ที่ไหน
รอก่อนรอให้เปลี่ยนใจ

แต่ถ้าเกินกำหนดเวลาเกินเส้นตายแล้ว